เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมแรกนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางเวียดนามเองนะคะเขาก็ได้มีการสั่งให้เข้มงวดในบริเวณที่พัก
ที่นักเตะของเวียดนามเข้าพักเพื่อที่จะป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันค่ะ
สั่งให้มีบอดี้การ์ดคุมเข้มรอบโรงแรมโนเวเทลกรุงเทพอิมแพค
ซึ่งเป็นโรงแรมที่พักในไทยของทีมชาติเวียดนามนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันค่ะ
หลังจากทราบข่าวว่ามีการลอบวางระเบิดทั่วกรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ
รวมถึงให้ดูแลให้นักเตะของทีมได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ที่ทั้งอาศัยอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว

ก็มาดักรอเหล่านักเตะขอลายเซ็นขอถ่ายรูปบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมค่ะ
ก็จะอนุญาตให้เหล่าแฟนบอลเข้าถึงตัวนักเตะได้
เฉพาะผู้ที่ได้รับความยินยอมจากผู้เล่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมเท่านั้นค่ะ
ขณะที่กวินธรรมศาจานันท์ผู้รักษาประตูจากสโมสร อู เอช เลเว่น
ในลีกดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมก็พูดถึงการเจอกับเวียดนามค่ะว่า
เกมแรกก็เป็นงานที่ยากเสมอนะคะซึ่งทีมชาติไทยต้องเตรียมตัวให้ดี
และมีสมาธิให้มากที่สุดเชื่อว่าทุกคนจะรับมือกับความกดดันได้
เพราะว่าก็ผ่านเกมใหญ่มามากพอสมควรอยู่แล้ว
ส่วนการมีเวลาฝึกซ้อมด้วยกันไม่มากนักก็จะต้องคุยกันให้มากขึ้น
เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงการแย่งมือหนึ่งกับศิวลักษ์เทศสูงเนิน
แล้วก็ชัดชัยบุตรพรมด้วยว่าไม่เคยยึดติดว่าตัวเองจะต้องได้ลงสนามทุกเกม
เพราะว่าทุกคนก็มีฝีมือเหมือนกันแล้วก็จะต้องแข่งขันกัน
สิ่งที่ทำได้ก็คือตั้งใจฝึกซ้อมถ้ามีโอกาสจะทำให้เต็มที่ค่ะ
โดยเกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะคะ
วันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดค่ะ
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ
ส่งกำลังใจเชียร์ช้างศึกชัยกันเยอะค่ะ